พาไปชิม เก้า ร้านดังจาก ห้าร้อยห้าสิบห้า ร้านอร่อย ที่ ไลน์ แมน
เรียกว่ามีครบทั้งอาหารไทย อาหารนานาชาติไปจนถึงของหวาน

มาจากร้านเจ๊อ้นเสาชิงช้าค่ะเย็นตาโฟเสาชิงช้าค่ะ
มีเย็นตาโฟแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวแห้งบะหมี่แห้งอะไรเนี่ย

แล้วก็ซอสเย็นตาโฟทางร้านโดยเฉพาะสูตรโดยเฉพาะเลยนะคะ
แล้วก็พริกปรุงทางร้านผสมเองโดยเฉพาะ
แล้วก็บะเต็งสูตรทางร้านโดยเฉพาะเลยค่ะ

ค่ะก็จะเป็นตัวเนื้อไก่ค่ะ
ที่เราจะต้มให้แบบสุก ที่แบบไม่ได้สุกจนถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่าถ้าเรา
สุกเกินถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเนื้อไก่มันจะแข็งค่ะ
เราก็จะต้มให้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ไก่มันยังคงความชุ่มฉ่ำของเนื้อของเนื้อไก่
อยู่ มาที่ตะอบ
จะเน้นพวกเอ่อมากิโรเป็นหลักนะคะ

ให้เหมาะสมที่สุดกับกับกับทางที่ให้ลูกค้า
ขาวแดงปลากระพง

เพราะว่าไปคัดคัดมาเองจากสะพานปลาเลย
น้ำซุปก็รสชาติก็ จะกินแล้วจะติดปากนะ
ต้นตำรับของเราเมื่อสิบ เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วก็เป็นเผือกหอมอะค่ะ แล้วตอนนี้เราก็จะเพิ่มอีกมาเป็นสิบกว่าไส้ก็จะมีตามฤดูกาลก็มีถั่วแดงมีมันสีม่วงมีงาดำอะ อันไหนเอ่ย
อันนี้เราก็จะเพิ่มมาเป็น๑๐ตัวไส้

มาทำเป็นไส้ลงไปในขนม

เมนูที่แนะนำก็จะเป็นผัดเส้นหมี่ผัดกระเฉดนะคะ

มีเนื้อปูสดๆกันเลย ยำส้มโอส้มโอก็มาจากที่สวนเจ๊ง้อเองค่ะ
เพื่อให้แป้งมันมีความกรอบ แต่ว่าเราพยายามที่จะชูวัตถุดิบปลาไทยอยากจะให้คนน่ะ

จากร้านวงตาลย่านเจริญราษฎร์ไอศครีมเนื้อแน่นเข้มข้นหลากหลายรสชาติ
อาทิ เบญจมาศ ยูสุ เอิร์ลเกรย์

ใครสนใจไปตามลายแทง ห้าร้อยห้าสิบห้า ร้านเด็ดจากไลน์แมนได้นะ